พอหลังจากที่มีการออกหมายจับทั้งหกคนมาวันนี้
ช่วงประมาณสายที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีการนำสี่คน

ชี้จุดที่เกิดเหตุก็คือที่บ้านพักย่านบางบัวทองนี่แหละ

พร้อมกันจากคุณจิรายุทธ์บุญชู

ครับการพาตัวผู้ต้องหาทั้งสี่ราย

เพื่อประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดนะครับ
แต่เป็นการชี้จุดเพื่อประกอบ

เพราะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ

มีการจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้เท่านั้นนะครับ
ส่วนอีกสองข้อหาที่ได้มีการออกหมายจับไปนั้น
ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
พลตำรวจตีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ได้นำตัวผู้ต้องหาสี่รายตามหมายสารจังหวัดนนทบุรี
หลังถูกจับในข้อหาซ่องโจรและข้อหาร่วมกระทำอาณาจารย์บุคคลอายุ สิบห้า ปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้ถูกกระทำอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ซึ่งสี่ผู้ต้องหาได้แก่นายชัยพลพันนาหรือคิว
นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือตีนางสาวพิกุลทองบุญภาหรือเฟิร์ส
และนายโกเศษฤทธินิธิเริกหรือนายปิงปอง
มาชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านพักย่านบางบัวทองเพื่อประกอบสำนวนทางคดีครับ
ส่วนอีกสองผู้ต้องหาคือนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิ
และนางสาวพัฒนันรักษากุลหรือปีใหม่ไม่ได้เดินทางเข้ามาชี้จุดด้วย
เนื่องจากว่าไม่ประสงค์สมัครใจที่จะเดินทางมาครับ
โดยทางพลตำรวจตีธนายุทธ์กล่าวว่าเบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหกคนตลอดทั้งคืน
ทั้งหมดให้การสารภาพเพียงว่าได้มีการจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านพักย่านบางบัวทองจริง
ส่วนรายละเอียดอื่นขอไม่เปิดเผยเนื่องจากเป็นเรื่องของสำนวนทางคดีครับ
สำหรับการสอบปากคำในครั้งนี้ตำรวจจะขยายผลเพิ่มเติม
หากพบความเชื่อมโยงไปยังผู้กระทำความผิดรายอื่น
แต่ยืนยันว่ามีผู้กระทำความผิดมากกว่าหกคนอย่างแน่นอน
โดยขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานพร้อมฝากไปยังครอบครัวของผู้เสียหายและสังคม
ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำงานอย่างเต็มที่และให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายได้อย่างแน่นอนครับ
พร้อมกับฝากถึงผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ให้ติดต่อมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางไปหาถึงที่ทันทีพร้อมกับรับรองความปลอดภัยให้ครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลรวมการตรวจสารเสพติดในเลือดด้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นพบว่าไม่มีสารเสพติดในเลือดส่วนเรื่องการละเมิดทางเพศนั้น
ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่านายรัชเดชวงทบุตรหรือน้ำอุ่น
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในพื้นที่สพบางบัวทองด้วยนั้น
พลตำรวจตีธนายุทธ์กล่าวว่าหากพบว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงถึงใคร
ก็จะดำเนินการทันทีกับทุกคนครับ
วันนี้เมื่อจากการสอบสวนทั้งหมดก็ตามที่เราแจ้งข้อหาก็ให้การเบื้องต้น
การรับสารภาพนะครับว่ามีการจัดงานตรงนี้จริง
มีการเข้ามามีน้องเขาผู้เสียหายเข้ามาจริงอะไรจริง
แต่ในเรื่องรายละเอียดต่างเราอยู่ระหว่างการสอบสวน
เมื่อคืนเราสอบสวนกันทั้งคืนนะฮะโดยท่านผู้การนนบุรีพร้อมทีมงานเนี่ย ถึงเช้าเลยนะฮะ
แล้วก็ขณะนี้เราสามารถติดตามจับกลุ่มได้ครบ
แล้วเมื่อคืนก็ทางเราจากฝ่ายสืบสวนบางบัวทองก็ไปรับตัว
ขณะนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับของบางบัวทองนั้นเราได้ครบทั้งหกคนเรียบร้อยนะครับ
จุดแรกเป็นสถานที่จัดงานปาร์ตี้
จุดที่สองอยู่ภายในบ้านชั้นสองซึ่งเป็นจุดที่นางสาวเดียอ้างว่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับ
และจุดที่สามเป็นจุดที่นายโกเศษหรือนายปิงปองได้เข้ามาช่วยประคองลาลาเบลขึ้นรถไปกับนายน้ำอุ่นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับระหว่างการชี้จุดนั้นนายโกเศษได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้เห็นกับเรื่องนี้
เช่นเดียวกับนางสาวพิกุลทองยืนยันว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิดเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้และยืนยันว่าสิ่งที่พูดกับสื่อไปก่อนหน้านี้เป็นความจริงทั้งหมดครับ
หลังจากพาตัวผู้ต้องหาชี้จุดเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตัวผู้ต้องหาทั้งสี่รายรวมถึงผู้ต้องหาอีกสองรายที่ไม่ได้มาชี้จุดเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับ
ฝากขังกับศาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับขอคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เพราะกลัวว่าผู้ต้องหาเหล่านี้จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสำนวนทางคดีและข่มขู่พยานอีกด้วยครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
ขอบคุณนะคะ คุณจิรายุทธก็บอกแล้วว่าที่ สี่ คนเนี่ยไปชี้จุดไม่ใช่เป็นการชี้จุดประกอบคำรับสารภาพ
เป็นการชี้จุดประกอบสำนวนคดี
อีกสองคนที่ไม่ได้มาคือมีพริตตี้ปีใหม่กับโนบินั่นเองคือไม่ประสงค์จะมาชี้จุดนะคะ ค่ะ